ครับฮะ ไม่ใช่ฮะผมไม่ได้ผม

เคยมีใช่ใช่ครับ แต่หลายคนก็ตกใจเพราะว่าโลโก้เป็น
ฮะก็คือก็คือทำงานทำงานที่นั่นนานครับฮะ
คือจริงของผมเป็นอิสระอยู่แล้วคือถ้าผมรับก็รับได้
ครับ มีได้บอกงานที่นี่ สองเรื่องเนี้ยได้มี การเซ็นหรือพูดคุยเรื่องสัญญาไหมครับพี่ ครับ ครับ อ๋อไม่ไม่ฮะเพราะผม

คือรับรับได้หมดครับ ฮะ คือของ ผมเป็น ใช่ผมมีอิสระตั้งแต่แรกครับฮะ คือเราตั้งใจ จะไม่เซ็นกับที่ไหนเลยตั้งแต่แรก ตั้งแต่เข้าวงการ สาเหตุหลักๆที่รับช่องสามเอ้ยที่รับช่องนี้แล้วเพราะว่าไงคะช่องช่องสามไม่ได้ป้อนละครแล้วหรือละครน้อยหรือ มา เปิดตลาดใหม่ ครับอ่า จริงๆก็มีจริง ครับ ไม่ใช่
จริงก็มีช่องอื่นติดต่อแต่ว่าด้วยอันนี้เป็นบทที่ผมรู้สึกผมชอบตัวละครตัวนี้
แล้วก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งมันก็ถือว่าแบบเออได้เล่นอีกเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะผมก็ดีใจอยากอยากจะเล่นเรื่องนี้
ครับ ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ครับก็ก็เตรียมเตรียมตัวพอสม
อะไรอย่างเงี้ยฮะครับ ครับ อันอันนี้อันนี้
ครับ ครับ มีติดต่อมาไหม ช่องสามติดต่อกลับมาไหมคะ อ๋อยังยังครับ

ครับ อ่าจริงๆผมมองว่า

ยังไม่เคยเห็นเห็นใครที่ที่เล่นสองเวอร์ชัน

ด้วยเนื้อเรื่อง แล้วก็นิสัยของตัวละครจะต่างกันไปเยอะ
เนื้อเรื่องก็มีเพิ่มให้มันสนุกสนานมากขึ้น
ดูแล้วก็จะแตกต่างแต่ละตัว character ของแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน
ที่แล้วเราเล่นดีกว่าเวอร์ชันนี้ไม่ดีกว่าเวอร์ชัน

คนดูตัดสินใจฮะครับ มันสร้างความกดดันให้เราไหมคะพี่สมัย
ผมว่าสร้างความกดดันไหมสำหรับผมไม่กดดันนะฮะ
แต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่
ว่าเออมันไม่เหมือนเดิมแต่อันนี้อยู่ที่ว่าคนดูจะชอบไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เราจะไม่ได้จำเราเวอร์ชันเดิมใช่ไหมคะเพราะว่าในในนี้ใช่ไหม จาก character เก่ามา คือตัว เดิม ตัวเดิมเลย หมายถึง อ๋อ ครับ ครับไม่ ติดจาก เวอร์ ติด
อันนี้มามาเรื่องนี้ แต่แต่มาเรื่องนี้นี่ต่างเลยฮะต่างเลยบอก character ต่างครับฮะ
ครับก็ทุกทุกตัวฮะก็มีการเพิ่มว่าบุคลิกเป็นยังไงเพิ่มเนื้อหาให้มันสนุกมาก

อันนี้ก็จะมีแบบมีความต่างมีเป็นมนุษย์มากขึ้น

เงี้ยครับฮะครับ อะพี่สมัยค่ะขอถาม ถึงเรื่องชาวเน็ตค่ะตั้งคำถามว่า เป็นเพราะอะไรแบบ ลักษณะเราเหมือนแบบเหมือนตกใจอยู่ ตลอดเวลาในเวลาแสดงอะไร อย่างเงี้ยค่ะ ครับ ครับ ครับ ฮะ เอาเหรอ ตกใจเหรอะ เอาเหรอผมว่ามัน

ว่าเฮ้ยหน้านิ่งอะไรอย่างเงี้ยเออดู

น่าตกใจเนี่ย ไม่ไม่ฮะ ส่วนตัวซีเรียสไหมคะพี่

ผมไม่ค่อยพูดครับ มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ character แข็งๆอะไรอย่าง ใช่ใช่โดยโดย
มีครับ ครับ

เอาละ ชม

ไม่ได้นะอ๋อยังยังครับ

เรื่องเรื่องธุรกิจมากกว่าด้วยตอนนี้ครับ
ไม่มีใครเข้ามา ครับ อ่ายังไม่มีฮะครับ มีมีฮะมีฮะมี มีพยายามแนะนำ

บางทีเขาแนะนำมาไปกินข้าวแล้วคุยกัน
มันมันคนละนิสัยไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ฮะ

แล้วก็พี่สาวคนโตก็ยังไม่ได้แต่ง

ครับ ไม่ได้คิดอยากจะมีเป็นของตัวเองอย่างนี้หรอพี่ลูก เดี๋ยวรอให้พี่สาวไปก่อนก็ได้ ครับ แต่ไม่ได้เป็นปัญหาใช่ไหมว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนช้าแล้วลูกก็อาจจะมีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ครับ
ผมผมเป็นผมก็เป็นผมอย่างนี้ฮะ

จะมีโลกส่วนตัวสูงหน่อยอะไรอย่างนี้ก็
ถ้าเกิดคนนั้นเขาเข้าใจรับได้ก็โอเค
ครับ อาจจะทำให้สาวๆไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่าคะด้วย ก็ก็

ครับฮะ มีปรับให้ open มากขึ้นไหมคะพี่ ก็ก็ open นะแต่แต่บาง
ของเรานิสัยเราเป็นแบบยังไงเราเราเราก็ไม่สามารถ

แล้วก็เขาขอให้โชว์ด้วยผมก็โชว์ตัวด้วยอะไรอย่างนี้ได้
แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือว่าผมบอกว่าของผมเนี่ยต้องมีสัญญา

ครับ อันนี้เขาบอกว่าเราก็ขอค่าตัว
เขาด้วยอะไรด้วยเขาก็แบบออกค่าวีซ่าให้เรา ครับ

อันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ย

เพราะฉะนั้นการที่จะให้เราไปทำงาน
ไปเมืองนอกหรือจะเมืองไทยก็ตาม

ผมทำได้ครับ อันนี้คือเราคุยกับผู้จัดการหรือว่าคนจัดงานหรือยังไงคะในการคุย อ่าคือ

ผมก็บอกทางคนติดต่อว่าต้องมีสัญญานะ
ทวงไปตลอดแต่ไม่ส่งสัญญามา

ตอนนี้คือเรื่องได้มีการผ่านการพูดคุยเคลียร์อะไรกันหรือยัง อ่าไม่ได้พูดคุย

เพราะว่าเพราะเขาก็มาพูดว่าเออทาง

ผมก็เลยแบบเราก็ไปเตรียมทำเรื่องไว้ก่อน

ฮะ แต่เหมือนมันผ่านการแจ้งความด้วยใช่ไหมคะพี่สมา อะก็ก็ไปลงไปลงไว้ฮะตอนแรกก็ไปปรึกษาว่ายังไงยังไม่ได้แจ้งแล้วก็ตอนหลังอะงั้นลงไว้ดีกว่า
บันทึกไว้ครับฮะ ครับ แต่ ตำรวจเขา ตำรวจเขาบอกไหน อ่าก็ก็เรื่อยๆฮะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อเรื่องมันมัน
พื้นเหมือนเค้าอยู่สวิเลมด้วยใช่ไหมครับ
คุยคุยแล้วฮะคุยแล้วฮะครับ ทางทางฝั่งนั้นเขาว่ายังไงกลับมาบ้าง ทางทางพี่ออฟ ทางทางฝั่งไหนครับ ทางพี่อ๊อฟก็บอกว่าเอ้ยอันนี้มันมันมันก็ไอ้นั่นมันก็คือเหมือนกับว่าทางเรา

เขาจะพูดว่าไม่มีสัญญานะอะไรอย่างนี้ทางของทางทางส่งมา

มันคนละคนกันอย่างจริงของพี่อ๊อฟก็มีสัญญา
ของผมก็มีผมบอกว่าผมต้องมีสัญญา
ผมถามไปหลายรอบแล้วครับ
ใช่ใช่ฮะจริงๆมันต้องคนละชุดครับ ครับ